เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวตลาดซื้อขายนักเตะในยุโรปนะคะ
โดยค่าตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีอยู่ที่ เก้าสิบ ล้านยูโรค่ะ
หรือประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งถือเป็นค่าตัวที่สูงที่สุดอันดับที่สามของโลก
หลังจากทำไป สามสิบหก ประตูจากการลงเล่น สามสิบห้า นัดในลีก
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ค่ะก็มีรายงานว่าทั้งสองสโมสรบรรลุค่าตัวได้แล้ว
ซึ่งเป็นสถิติโลกนะคะที่ หนึ่งร้อยสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ สี่พันสามร้อย ล้านบาท และนักเตะก็จะเปิดตัวในช่วงกลางสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ